สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราพูดคุยกันเรื่องของความพร้อมของทีมในไทยลีกที่มีการเสริมทัพกันนะครับก่อนเลกที่สองนั้นจะเปิดฉากขึ้นแน่นอนนะครับการเสริมทัพของหลายๆทีมนั้นก็สร้างความฮือฮาแต่ว่า มีชลบุรีอยู่ในโผความฮือฮาครั้งนี้ด้วยครับเพราะว่าเสริมทัพต่อเนื่องและก็ล่าสุดได้ตัวของลีซอร์
เทพวิโนไทยมาครับ เปิดตัวในช่วงสักเย็นๆค่ำๆนี่แหละครับสำหรับธีรเทพวิโนไทยนะครับกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยในวัยสามสิบสี่ปีจากแบงคอกยูไนเต็ด ทีมร่วมศึกไทยลีกหนึ่งเนี่ยแหละครับมาด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับโดยนายศศิษย์สิงโตทองผู้จัดการทีมฉลามชลก็บอกว่าการเข้ามาของรีซอร์จะมาช่วยให้ทีมมีเกมรุกที่มันแข็งแกร่งแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ความเป็นมืออาชีพ
ก็ผ่านการค้าแข้งในหลีกสูงสุดมาแล้วหลายสโมสรนะครับ
แบงคอกนะครับเคยร่วมงานกับทางโคชเตี้ย
สะสมพบประเสริฐกุญซือของฉลามชนคนปัจจุบันด้วย
ชลบุรีเนี่ยเสริมทัพเลขที่สองไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีดัสกรทองเหลามีแฮริสันไคออนนะครับก็มา